ถ้าย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนวานนี้นะคะ
บนท้องถนนของตุรกีที่นครอิสตันบูลนั้นเต็มไปด้วยรถถังแล้วก็ทหารนะคะ
มีการประกาศใช้กฎอายการศึกจนมีการต่อสู้ปะทะกัน
เกิดความสูญเสียขึ้นทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ
จนกระทั่งประธานาธิบดีตุรกีนั้นได้ออกมาประกาศว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดได้แล้ว

นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
ขณะกองทัพตุรกีได้รัฐประหารเข้ายึดอำนาจ
เพื่อความสงบตามระบอบประชาธิปไตย
โดยมีการบังคับใช้กฎอัยการศึกและเคอร์ฟิว
และมีการนำรถถังออกมาไว้ที่รัฐสภา
ปิดสนามบิน รวมถึงสั่งปิดการจราจร
ที่สะพานบอสโฟรัสและสะพานฟาติสุลต่านเมเมต
ทั้งยังมีการจับตัวประกันบางคนไปที่กองบัญชาการทหารที่กรุงอังการา
และมีเสียงปืนดังขึ้นในกรุงอังคาราของตุรกีด้วย
ซึ่งหากการรัฐประหารครั้งนี้สำเร็จ
จะถือเป็นการรัฐประหารครั้งแรก
จากนั้นนายกรัฐมนตรีบีลาลียูดีริม

เป็นการนำกองกำลังออกมาอย่างผิดกฎหมาย
และยืนยันว่ากองทัพยังรัฐประหารไม่สำเร็จ

และจะพยายามแก้ไขสถานการณ์อย่างเต็มที่
และน่าจะใช้เวลาไม่นานในการเข้าควบคุมสถานการณ์

จะต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น

ที่อยู่ระหว่างเดินทางไปพักผ่อนที่รีสอร์ทเมืองมามาริส
รีบออกแถลงการผ่านเฟซไทม์ถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์ว่า
การรัฐประหารครั้งนี้เป็นเพียงความพยายามของทหารส่วนน้อย
ในกองทัพที่เป็นฝ่ายที่สนับสนุนนายเฟตตุลลากูเลน
ผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในสหรัฐ พร้อมเรียกร้องประชาชนให้ออกมาแสดงพลังประชาชน ประท้วงบนท้องถนน และจัตุรัส
จนถึงสนามบินเพื่อปกป้องประชาธิปไตย

พรรคการเมืองหลักต่างๆในตุรกี

และออกตัวสนับสนุนรัฐบาล
รวมไปถึงพรรคสนับสนุนชาวเคิร์ด
ที่เป็นปฏิปักษ์กับนายแอร์โดอาน
สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้น
ต่อสู้กันอย่างดุเดือดระหว่างฝ่ายทหาร

ของฝ่ายหนุนรัฐบาลได้ยิงเฮลิคอปเตอร์
ของฝ่ายก่อรัฐประหารตกไปแล้ว

ก็พยายามถอนกำลังออกจากสนามบิน

ซึ่งมีทหารระดับนายพลสองนายถูกจับกุมตัว

ก็ถูกประชาชนขัดขวาง
ขณะที่ตำรวจได้เริ่มเข้าจับกลุ่ม
ผู้ประท้วงการรัฐประหารบางส่วนแล้ว

ทั้งยังมีการทิ้งระเบิดสองลูก

ระหว่างการประชุมของบรรดาสมาชิกวุฒิสภา

ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งของนักท่องเที่ยว
ประชาชนพากันวิตกกังวล
นทีที่รู้ว่ามีรัฐประหาร

ทยอยสงบลงในช่วงเช้าของวันนี้
หลังจากที่ประธานาธิบดีแอร์โดอาน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน